วันนี้เราจะเริ่มกันที่ข่าวใกล้ตัวกันก่อนเลย
คุณวรพรเคยแมลงเข้าหูไหมครับ

โอ้โหแล้วขาของมันนะครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นแบบมันมีมันมีตะขอไอ้แมลงปีกแข็งอะ
กว่าจะเอาออกได้นะเจ็บมากนะฮะ

เขานอนดูทีวีอยู่แล้วผลอยหลับไป
หลับไปตื่นขึ้นมาปั๊บปรากฏว่า
เอ้า แมลงสาบเข้าหูครับคุณผู้ชมฮะ ฮะ อืม

นี่แหละครับออกมาแล้ว
นี่คือตอนไปหาคุณหมอนะฮะ
ตัวนี้แหละครับที่มันเข้าไปนะฮะ
คือเธอบอกว่าเธอหลับไปดูทีวีแล้วหลับไป
เธอเนี่ยหลับลึก ไม่รู้สึกหรอกนะครับ

แต่คราวนี้พอตื่นขึ้นมาอะไรวีวีวีวีวีวี

ก็เอามือปัดแต่นานเข้านานเข้า

หน่อยนิดนึงมันก็มีเลือดติดออกมา

หมอก็เลยรีบพาไปแบบส่องกล้องอะค่ะ

จะเป็นไข่ คิดว่ามันน่าจะกำลังจะวางไข่ เพราะว่าไข่อะค่ะ มันจะอยู่ที่ตูดแมลงสาบ แล้วทีเนี้ยพอคีบออกมาด้วยกันอะเราคิดว่ามันน่าจะเพิ่งหลุดตอนที่คีบออกมาแล้ว
เหรอฮะตัวแม่ด้วย

คุณหมอสุพนัทแก้วกำเนิดบอกว่า
แมลงเข้าหูเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย
แต่อย่าเตือนอย่าเอาไม้แห่

คุณนัทพงศ์ไม่เอาไม้แห่แล้วเอาไงออก

แล้วสัญชาติยานของแมลงนะครับ
มันมีศัตรูคือไม้มาทางนี้

คราวนี้มันจะคีบยากเอาออกยากครับ
แต่ถ้าปล่อยไว้นะครับเข้าหูแบบนี้นะฮะ

แมลงเข้าหูไปหาหมอให้เร็วที่สุดครับ